คุณผู้ชมครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก

คณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดร
ถึงกรณีที่ตอนที่ท่านไปรับตัว
รับมอบตัวอดีตภูมิกับโจ้จำได้ไหมฮะ
ที่บอกว่าอยู่หน้าโรงพักแสนศุกร์ท่านไปยืนรอ
รถเก๋งสีขาวมาจอดอดีตภูมิกับโจ้ลงมา
แล้วก็ไปโดยที่ท่านไม่ได้หันไปดูเลขทะเบียนรถ

พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ

คณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดร
ที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธาน
ท่านชี้แจงประเด็นการไปรับตัวอดีต

ทำไมท่านไม่จำท่านไม่ดูเลขทะเบียนรถที่มาส่งล่ะ
พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ท่านได้ขอชุดพิเศษเอารถไปสี่คัน
ออกจากภาคหกเวลาสิบนาฬิกา
จากนั้น สิบหกนาฬิกานะครับ
ท่านก็มาถึงที่หน้าโรงพักแสนศุกร์
มีความรู้สึกกลัวชุดจับกลุ่มเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะฮะ
ว่าตัวท่านเนี่ยเป็นพวกเดียวกับอดีตภูมิกับโจ้
เกรงว่าเดี๋ยวอาจจะถูกยิงหรือว่าจะถูกเข้าจับกลุ่มได้

ท่านบอกว่าสมาธิตอนนั้นท่านอยู่ที่ตัวผู้ต้องหา
มองแต่ผู้ต้องหามองแต่อดีตภูมิกับโจ้
ท่านบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องไปจำทะเบียนรถ

แล้วก็ไม่ได้วิ่งไปตามดูด้วยนะฮะ
ก่อนที่ท่านจะนำตัวอดีตภูมิกับโจ้
ไปส่งที่กองปราบปรามนะฮะย้ำว่าท่านกับอดีตภูมิกับโจ้
ไม่เคยมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน
นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าชุดพนักงานสืบสวนของ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ได้ติดตามจนทราบตัวแล้วว่าคนขับรถเก๋งสีขาว
ที่มาส่งอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเป็นใคร
สอบปากคำไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นตอนมันเป็นยังไงประชาชนสงสัยทำไมจำเลขทะเบียนรถไม่ได้ ผมบอกว่านาทีนั้นผมสนใจตัวผู้ต้องหา ทำไมผมจะต้องมานั่งจำทะเบียนรถเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้ววงจรปิดก็มีพนักงานสอบสวนสามารถหาตัวได้อยู่แล้ว ผมเอาผู้ต้องหาไปส่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ดีกว่า อ๋อ แล้วทะเบียนรถตอนนี้ก็ยัง เขารู้อยู่แล้วพนักงานสอบสวนเขาไปสอบปากคำคนมาส่งแล้ว

เขามาสอบบันทึกรายละเอียดแล้วและหลักการเหตุผลอย่าลืมว่าหมายมันออกแล้ววันรุ่งขึ้นเขามอบตัวนะมันไม่ได้หนีไปสามเดือนแล้วกลับมานะ